คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวของเพนกวินกับฟ้าฮะ
เขาแจ้งบอกว่า เพนกวินพริษฐ์กับฟ้าพรมศร
เขาติดโควิดฮะติดโควิดขณะถูกคุมขัง
อยู่ในเรือนจำชั่วคราวรังสิตนะครับ
โดยก่อนที่จะเข้าเรือนจำเนี่ยตรวจแล้วไม่เจอเชื้อ
วันนี้ศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาระบุว่า
นายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวิน
และนายพรมศรวีรธรรมจารี
หรือว่าฟ้าเนี่ยติดโควิดสิบเก้าระหว่างถูกคุมขัง

หลังจากไม่ได้รับการประกันตัวในคดี
เขาบอกน่าเป็นห่วงทางศูนย์บอกน่าเป็นห่วง
เพราะว่าเพนกวินเนี่ยมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัวครับ
จะส่งผลให้อาการของโควิด๑๙
มันรุนแรงมากขึ้นและอาจจะอันตรายถึงชีวิต
หากไม่ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพอย่างทันท่วงที
ขณะนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเพนกวินเป็นอย่างไรบ้าง

แม้แต่ทนายความก็ไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้
รับรู้ได้เพียงแต่ผลโควิดที่ทางราชธรรมนั้น
แจ้งมาผ่านทางโทรศัพท์ครับ เรือนจำเตรียมย้ายทั้งสองคนนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าทั้งสองคนได้รับ
การตรวจโควิดสิบเก้าก่อนเข้าเรือนจำแล้ว
แต่ตอนนั้นนะไม่พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ